ต่างในวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับแม้จะลดลงบ้างเนี่ย
แต่สถานการณ์ยังต้องช่วยกันต่อไปร่วมมือกันต่อไปนะครับ
เรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยมีญาติของชายหนุ่มคนหนึ่ง
เขาร้องมายังสื่อมวลชนนะร้องมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วย
บอกว่าน้องคนนี้อายุยี่สิบสองปีนะฮะเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี
ไปฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนก้ามานะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าฉีดได้สองวันเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิต
นี่ฮะเขาก็เลยติดใจว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่
อย่างนี้เป็นเพจเฟซบุ๊คของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
พี่ชายก็เข้าไปแสดงความเห็นในคอมเมนต์ที่คุณสรยุทธ์เขาพูดเรื่องวัคซีนนะครับ
แล้วก็มีทางพี่สาวของน้องเขาเนี่ยก็แจ้งมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
วันนี้เราก็เลยเดินทางไปตรวจสอบให้นะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ
น้องผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสองปีนะครับญาติบอกว่าเสียชีวิต
หลังไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดแอสต้าเซเนกาได้สองวันนะครับ
นี่ฮะน้องกาฟิล ยืนยันว่าเป็นคนแข็งแรงดี
ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยไม่ดื่มเหล้าด้วยไม่สูบบุหรี่ด้วย
เป็นคนออกกำลังกายด้วยนะผลการชนะสูตรจากแพทย์เนี่ย
บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจผิดปกติ
ครอบครัวก็เลยติดใจสาเหตุการตาย
น้องกาฟิลอายุยี่สิบสองนะครับชื่อเล่นชื่อนายชื่อจริงชื่อนายสิทธิพันธ์นะครับ
นายสิทธิพันธนาปรีชาสิริ
เพิ่งจบปริญญาตรีนะฮะคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ
และนวัตกรรมดิจิทัลจากมหาวิทยาลัยน็อตกรุงเทพ

ไทม์ไลน์เนี่ยญาติญาติบอกว่ายี่สิบห้าสิงหาคม
กาฟิลไปฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกาเป็นการฉีดเข็มแรกนะครับ
ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่มศรีปฐุม
หลังฉีดหนึ่งวันไม่มีอะไรผิดปกติ
บอกแค่ว่าปวดแขนข้างที่ไปฉีด
สิงหาคมอยู่บ้านก็อยู่กับพ่อกับแม่ตลอด

จนกระทั่งสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย

แล้วสิบห้านาฬิกาปรากฏว่าแม่บอกว่าอยู่ดี
ไปเจอนอนเสียชีวิตในห้องนอนแล้ว
นี่ฮะในวันเดียวกันเนี่ย
ทางแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลที่มาชันสูตรเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นระบุว่าไม่ทราบสาเหตุการตายนะครับ
แต่ยี่สิบแปดสิงหาคมเนี่ยแพทย์เนี่ยได้แจ้งเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าพบว่าผลการชนะสูตรเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิต
คือเกิดจากเส้นเลือดแดงเลี้ยงหัวใจผิดปกติ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับ

ทุกคนไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะครับ
พ่อกับแม่ก็อ้าวถึงคิวก็ลูกชายก็คือกาฟิลก็ไปฉีดนะ
ไปฉีดซะเพราะว่าลูกชายเนี่ยกำลังจะได้ทำงานแล้วนะแต่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
จะได้มีวัคซีนโควิดสิบเก้าก่อนที่จะไปทำงาน
ยืนยันว่าปกติลูกชายแข็งแรงดีนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
เป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลของโรงเรียนด้วยเป็นนักกิจกรรมด้วย
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยความหวังของครอบครัวพังทลายหมดแล้ว
ฟิลตื่นมากินข้าวสิลูกฟิล ทีนี้ไม่ลูกไม่ได้ยินอะไม่มือก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้สึกตัวแล้วไม่คิดว่าลูกจะไปไวขนาดนั้น
เพราะไม่รู้ด้วยว่า เพราะว่ามันฉีดมาสองวันแล้ว
เพราะแม่คิดว่าลูกจะไม่เป็นอะไรแล้วเพราะแม่ก็ไปฉีดมาก่อน
คิดว่าเขาคงไม่กังวลเพราะว่า คุณพ่อฉีดมาแล้ว ก็ฉีดแอสตรามาเหมือนกัน
แล้วก็พี่สาวลูกพี่ลูกน้องเขาก็ไปฉีดพร้อมกับแม่เขาวันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ด
ก็ฉีดที่เดียวกับเขาที่ฉีดนี่แหละแอตต้าเหมือนกัน
คือเขาคือที่บ้านไม่เป็นไรเลย แข็งแรงไม่มีโรคภัยประจำตัวไม่เคยนอนโรงพยาบาล
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เขาจบแล้ว เขารอแค่ฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็ม
เพื่อจะได้ออกไปทำงานได้ แล้วก็แค่รอรับปริญญาแค่นั้นเอง
คือครั้งสุดท้ายที่ ได้คุยกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็ไม่เอะใจไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็ไม่ปกติอะ
ทางผลชนะสูตรเนี่ยบอกว่าหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจผิดปกติ
ทางครอบครัวก็เลยติดใจว่ามันเกี่ยวข้องกับวัคซีนไหมนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พี่ชายแล้วก็คุณพ่อของน้องกาฟิลไปยื่นหนังสือที่สปสชนะฮะ
ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับไปขอรับเงินเยียวยากรณีการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ซึ่งพี่ชายเนี่ยชื่อคุณธราเทพบอกว่ามีครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิดอีกหลายคน
ติดต่อมายังพี่ชายของน้องกาฟิลหลังจากรู้ข่าวเรื่องนี้บอกนี่เขายังไม่ได้เงินเยียวยากันเลยนะ
บางคนก็บอกเขาพิจารณาแล้วบอกว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ทางครอบครัวก็เลยกังวลว่าตกลงแล้วเนี่ย
น้องกาฟิลเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่
เขาเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนแล้วมายื่นเรื่องแต่ว่าไม่ผ่าน ครับซึ่ง
ซึ่งมันก็เคสในการเสียชีวิตเนี่ย ก็คล้ายกับน้องชายของผมนะครับ
ที่เสียชีวิตจาก จากเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับบางท่านก็เป็นเรื่องสมอง
ผมคิดว่ามันก็เหมือนกับคนแพ้อาหารนะครับ
คนแพ้อาหารกินกุ้งคนแพ้กุ้งกินกุ้งก็อาจจะเสียชีวิตได้
ผมคิดว่าวัคซีนก็น่าจะเช่นกันครับอยากให้มีมาตรการที่
การศึกษาค้นคว้าที่ละเอียดกว่านี้นะครับ
จะได้ไม่ต้องมีผู้สูญเสียอยากให้น้องชายผมเป็นคนสุดท้ายครับ
ทางด้านคุณหมออัตภพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับ
ท่านรองเลขาธิการสปสช.
วันนี้ท่านมารับหนังสือร้องเรียนนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
ประมาณสองวันนะครับเดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าให้กับครอบครัวทราบ
ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ก็อาจจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนไหมนะครับว่ามันมีเหตุที่ไม่ปกติเข้ามาในชีวิตแล้วมันทำให้เกิดความผิดปกติอันนั้นเป็นหลักการสำคัญที่กรรมการเขาเขาดูแต่ว่าการจะไปไล่หาต้องไปดูต้องชันสูตรต้องมีผลอย่างนี้จึงจะจะไม่ใช่นะครับหลักการเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยไม่จำเป็นที่จะต้อง
ผ่าศพไม่ต้องเป็นอะไรเลยนะครับนะแต่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกรอบใหญ่ๆนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลครับเราอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าคนคนที่มาฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ย
ฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยถ้าได้รับความเสียหายเนี่ยเราช่วยดูแล
กรอบของสปสชก็คือเป็นกรอบกลาง
ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหต้องไปไล่ชนะสูตรอย่างละเอียดขนาดนั้น
แต่ดูว่าเอาละคุณใช้ชีวิตประจำวันปกติอยู่

ซึ่งเขามีหลักเกณฑ์อยู่สามอย่างในการพิจารณาเงินเยียวยาช่วยเหลือ
มีอาการป่วยต้องรักษาต่อเนื่อง
นี่จะช่วยเหลือเป็นเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อคนนะฮะ
ถ้าสูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
ถ้าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรจะจ่ายเงินช่วยเหลือไม่เกินสี่แสนบาทนะครับ
นี่นะคะก็ต้องไปยื่นเรื่องที่สปสชนะคะ
ทีนี้ค่ะมีอีกกรณีหนึ่งที่จังหวัด